ของอุ้มบุญขบวนการอุ้มบุญที่ผมโปรยเอาไว้
ว่าไอ้พวกนี้นะครับจะมาใช้ประเทศไทยนี่แหละนะครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน
ในการหาผู้หญิงไทยมาตั้งคันแทน

มันกำลังเอาเด็กผู้ชายคนนี้นะฮะหนีออกจากสถานที่แห่งหนึ่งครับ
ลองไปดูฮะ

ของเด็กอะ ที่บอกว่ามาเอา แต่ยังไม่เจอเด็ก
เด็กใครอะ เด็กไหนเนี่ย เด็กเด็กเด็กเจอเด็กแล้ว ใช่ไหมเนี่ย
ขนาดอยู่ในรถยังกระซิบกันเลย นะครับ ครับ
ซุ่มจับผู้ต้องหาที่ลักลอบนะครับ

เนี่ยเด็กชายคนนี้เกิดจากขบวนการอุ้มบุญผิดกฎหมายคุณผู้ชมครับ
พบหลักฐานขณะพาเด็กออกจากบ้านพักแห่งหนึ่ง
ซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบสามแขวงบางบำรุ
เขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร
ก่อนหน้านั้นเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง

ตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

อาจจะมีคนลักลอบนำเด็กชาย

รับจ้างตั้งคันแทนหรือรับจ้างอุ้มบุญนั่นแหละ
ให้กับผู้ว่าจ้างชาวต่างชาติ

แล้วเอามาเลี้ยงมาดูที่กรุงเทพมหานครและสมุทรปราการนี่แหละครับ

เมื่อกี้เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ก็เจอผู้ต้องหาพาเด็กชายออกจากบ้าน

และส่งตัวเด็กเข้าสู่การดูแลของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน

และจะเร่งขยายผลดำเนินคดีกับชาวต่างชาติ
ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบจัดหาหญิงไทย
มารับจ้างอุ้มบุญ ให้กับชาวต่างชาติครับ
ที่มีลักษณะเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติต่อไปครับ